เต้นไปเต้นมาวิบวับวิบวับก็ชักจะหิว
ไม่เห็นจะยากเลยเดี๋ยวนี้เขาสั่งได้แล้ว

งั้นสั่งฝากสั่งหน่อยลูกชิ้นเอาลูกชิ้น
เอาลูกชิ้นอะไร เอาลูกชิ้นทอด เอาลูกชิ้นทอด เออ

ลูกชิ้นทอดสามสี่ไม้ให้เขาขับมอไซค์มาส่งคือไปไปซื้อ งั้นเอาไม้เดียว
ถ้ามันลำบากเอาไม้เดียว ให้เขามาส่ง ค่ะ ทำไมอะ เอาจริงๆนะ ไลน์แมนมันเอาแล้วแหละ เดี๋ยวนี้เขามีไลน์หมี

ส่งอาหารได้เหมือนกันไม่เชื่อไปดูฮะ

ลายแมว ลายแมวของจริงใครจะเถียงผมว่าไม่ใช่ลายแมว
ที่คุณสั่งไปตะกี้ใช่ไหมสามไม้พอดีเลย
ได้เนี่ยเห็นไหมลายแมวเอามาส่งให้ แล้ว โอ้ย

เออก็ได้กินไหมสาม ชั่วโมงอะค่อยเดินมา
แวะนั่นแวะนี่ไปเรื่อย
มันเป็นคลิปที่โพสต์โดยคนนี้ฮะ

ใช่ โอ จี Rock ชื่อดีชื่อดี
เขามีแคปชั่นนะฮะว่าแม่ให้ไปซื้อลูกชิ้น

ไอ้คลิปนี้พอโพสต์ออกไปไม่ กี่วันอาเป็นยังไง
ยอดวิวนี่โอ้โห พอๆกับวิบวิบวิบวิบวิบ วับวับวับแวบวับก็คือประมาณสักสองล้านกว่า

จริง นั่นคือยอดที่เขามาวิวก็คือช่อยอดดูนั่นเอง
ฉันชอบข้อความนี้คู่แข่งไลน์แมนลายแมวส่งช้ากว่าที่คิดชิมก่อนทุกถุง

น้องกินเผ็ดได้มาแยกน้ำจิ้มค่ะ
เป็นตาฮักขนาดนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
เคอรี่บะต้องแล้วลายแมวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้โหลายแมวอะเดี๋ยวนี้ยุคสมัยเนี้ย
เขาก็จะมีเพลงอะไรที่แบบว่ามันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย
แล้วยิ่งมาเจอกับคลิปที่มันเห็นแล้วมันน่ารัก
จริงนะนิสัยของแมวดิฉันเคยเลี้ยงแมวใช่ไหม
นิสัยของแมวมันชอบเอาอาหารเข้าบ้าน
เวลามันได้อาหารมาหรือว่ามันไปจับนกจับหนูมันก็จะเอาเข้าบ้าน
มันจะไม่แบบเจออาหารแล้วกินเลยจะต่างกับสุนัขถูกไหม
หมาสมมุติเราให้ลูกชิ้นมันก็กินเลย
แต่แมวมันจะเอาของกินไปเข้าบ้านหรือเข้าในที่ของมันเอาไปอวดเจ้าของก่อนอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนะมันเอาไปอวดเจ้าของ จริงมันเอาไปอวดมันเหมือนเอาไปบอกว่ามันหาอาหารมาได้
อ๋อเหรอเออจริงมันเป็นแบบนี้จริงนิสัยของแมวอันนี้ก็คงคิดว่าเหมือนได้อาหารมา
ก็เลยคาบทั้งถุงเพื่อกลับบ้านไปบอกเจ้าของว่านี่หาอาหารมานะ
แม่จ๋าไม่ต้องให้อาหารหนูแล้วหนูหาเองได้แล้วหาเป็นถุงเลยนะ
แม่บอกขอกินสองไม้สิ น่ารักมากเลยนะคะ